มันทะลุมาเร็วมากนะดอมแล้วนี่ในหมู่บ้านจัดสรรน่ะ ดูดิ
นี่คนอื่นเขาอยู่ในบ้านกันหมดนี่น่าจะค่ำดึกแล้วไหมเนี่ย
ใช่ก็เนี่ยดูจากเวลาใช่ไหมสองทุ่มกว่าใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีคนยืนอยู่
ทำสวนกวาดหน้าบ้านรดน้ำต้นไม้ อันนี้นี่โอ้โหถึงตายได้เลยนะ ครับ
พุ่งมาแบบนี้ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ทั้งสองมุมที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
กระบะดำคันนี้ ตอนแรกอะเหมือนกับ คนขับเองอะ
เท้าเขายังไม่ทันก้าวขึ้นรถดีเลยนะรถมันพุ่งออกมาแล้ว
ทะลุออกประตูหน้าบ้านเฉียวรถที่จอดในบ้านนิดเดียวแล้วนี่นี่สภาพ
เลิกงานแล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้เขาลงคลิปนี้เอาไว้ใน ติ๊กต็อก ค่ะ
กลายเป็นว่ารั้วบ้านประตูบ้านพังหมดเลยอันนี้ดูสิโอ้โห
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านจัดสรรค่ะอยู่ที่ตำบลดอนหัวล่อ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโอ้โห
มันดึกแล้วด้วยแหละไม่ใช่สองทุ่มด้วยสี่ทุ่ม
ยี่สิบสองนาที แล้วเจ้าของบ้านที่รถกระบะสีดำคันนี้มาพุ่งชนน่ะ
คือคุณวิทยามาประโคนอายุสามสิบสี่ปีตอนนั้นน่ะตัวเขาไม่อยู่บ้านนะ
กลับมาถึงบ้านเจอบ้านตัวเองในสภาพแบบนี้

ใช่ช็อกจังหวะที่เกิดเหตุผมไปซื้อของที่ตลาดยังกลับมาไม่ถึง
แล้วลูกโทรมาบอกพ่อมีรถกระบะพุ่งมาในบ้านรีบกลับมาเลย
พอกลับมานี่คือสภาพโอ้โหด้านหน้ารถกระบะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
รั้วบ้านพังประตูบ้านพังต้นไม้เสียหายถามฝั่งคนขับกระบะหน่อย
คนขับกระบะบอกว่าลูกเขาเนี่ยใส่เกียร์รถค้างไว้
แล้วพอผมเปิดประตูรถแล้วผมสตาร์ทเลยมันก็กระชากไง
ตอนนั้นผมไม่ได้ดูเกียร์รถหรอกพอมันกระชากรถมันพุ่งนิดนึงปุ๊บ
เหยียบไปสุดแรงแต่คือเขาจะเหยียบเบรก เหยียบไปสุดแรงครับ
เท้าเขายังไม่ทันขึ้นรถไปดีเลยอะกระบะมันก็เลยพุ่งมาชน
เพราะว่าจริงก็เป็นเพื่อนบ้านกันนั่นแหละเรียกประกันมาคุยเกี่ยวกับค่าเสียหาย
แล้วค่ารั้วบ้านเนี่ยประเมินเอาไว้เบื้องต้นเนี่ยน่าจะประมาณหกหมื่นโอ้โหครึ่งแสนเหมือนกันนะ
นี่ถ้าเกิดว่าวันหยุดนะเจ้าของบ้านเขาบอกว่าช่วงเวลาประมาณนี้พวกผมกับครอบครัวก็จะมานั่งเล่นตรงหน้าบ้าน
เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้มีใครนั่งอยู่หน้าบ้านก็เลยไม่เกิดความสูญเสียมากกว่านี้
ดังนั้นคุณผู้ชมเล่าข่าวนี้ไปก็ต้องเตือนให้ระวังกันด้วยยิ่งเป็นรถเกียร์ธรรมดา
คือบางทีจอดปั๊บอะอาจจะใส่เกียร์หนึ่งใช่ไหม ป้องกันไม่ให้รถไหลแล้ว ยิ่งกรณีเป็นทางลาดครับเออ
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยบางทีลืมปลดเกียร์ตอนสตาร์ทรถไงเราก็เลยกลัว อ๋อครับ
พออะคุณผู้ชมต่อให้ใส่เกียร์ว่างดึงเบรก มือเพิ่มความระมัดระวังกันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ อืม